สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ วันนี้กลับมาเจอกันวันจันทร์นะฮะ
เป็นวันอังคารสวัสดียังเธอใส่เสื้ออะไร วันอังคารแล้ว

เอากล้องกลับไปค่ะค่ะเอาส่องรถเมย์ไปแทน

เออกำลังจะถามว่าเต้นได้เหมือนเขา

ไปเต้นให้เต็มที่ฉันจะได้อ่านข่าวก่อน
มาพร้อมกับข่าวร้ายหน่อยนะคะวันนี้
เพราะว่าฝุ่นที่ปกคลุมนั้นเกินค่ามาตรฐานไปแล้ว

วันนี้คุณคันจมูกไหมเนี่ยนั่งมอเตอร์ไซค์ เอาจริง ๆ โดยส่วนตัวตอนที่แบบว่าเมื่อก่อน
คิดว่าแบบว่ามันจะมีผลอะไรพี่มันแสบตาเหมือนมี อะไร
น้ำตาไหลตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่าคันคอแบบต้องลองไปเองอะ
ตลอด ญี่ปุ่นอาจจะมีคนแช่งคุณแม่หรือเปล่า นอกจากมึงนั่นแหละ
ลิซ่าไม่เอาไม่ร้าย ร้าย ลิซ่าลิซ่าไม่ คือเอาตรงๆเลยว่า

ทีอะพี่เราอ่านข่าวเราไม่ค่อยจะรู้สึกหรอก

คุณลองอยู่กลางแจ้งแล้วแบบว่าอยู่ตรงแบบว่า

หายไปหายไปพักหนึ่งที่มีฝนตกมาที่ที่แล้วใช่ไหม
ก่อนพายุนิดนึงตอนนี้มันกลับมาอีกแล้วท่านผู้ชมค่ะ
จากสภาพอุตุนิยมวิทยาอากาศในช่วงเช้านี้นะคะ
อากาศลอยตัวไม่ดี อุณหภูมิเพิ่มขึ้นตามความสูงในระดับล่าง
สภาพอากาศปิดแล้วก็ลมสงบนิ่ง
มีเมฆเป็นส่วนมากและมีหมอกในตอนเช้า

เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะคุณมดดำที่นั่งมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะคะ
พื้นที่ริมถนนเนี่ยโดยสถานีวัดคุณภาพอากาศแสดงผลว่า
ใน ยี่สิบสอง พื้นที่เลยก็ที่เดิมๆนั่นแหละค่ะ
มาเต็มที่และห่างออกไปจากริมถนนสายหลัก
ก็ยังเกินไปถึง ห้าสิบ ไมโครกรัมจากพื้นที่ลดลงมาเหลือ สิบแปด พื้นที่
ก็คือทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนั้นมีหมดเลยสี่สิบพื้นที่นะคะ
ทีนี้กรมควบคุมมลพิษเขาคาดการณ์ว่า
วันที่เก้าพรุ่งนี้จะอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ

เพราะว่าอากาศมันจะยังคงลอยตัวไม่ดี

เพื่อดำเนินการป้องกันและแก้ไขอย่างเข้มงวด
คือการกวาดล้างถนนให้หยุดก่อน
ฉีดพ่นละอองน้ำและห้ามเผาในที่โล่ง
ที่คุณมดดำเคยสงสัยว่าจะเผาศพได้ไหมนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ

วันนี้วันนี้ก็ตกมาบางพื้นที่แต่ว่าไม่ทั้งกรุงเทพ

ตกแจ้งวัฒนะ แล้วก็ประชาชื่นแล้วก็ตรงไหนอีก

แต่สุขุมวิทย์ที่หนักไม่ตก

ก็เรามาป้องกันตัวด้วยกัน
ลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้ง

แล้วกลุ่มเสี่ยงก็คือผู้สูงอายุเด็กเล็กแล้วก็คนตั้งคัน

พวกโรคทางเดินหายใจเยื่อบุตาอักเสบ
ที่มดดำน้ำตาไหลทั้งที่ไม่ได้เป็นเยื่อเนี่ย

แล้วก็ใช้หน้ากากกันฝุ่นอย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะ
ถ้ามีอาการมากกว่านี้ให้รีบพบแพทย์เป็นการด่วนเลย
สำหรับประชาชนทั่วไปที่วิ่งกลางแจ้งเนี่ยงดซะหน่อย
สองวันนี้ สองจุดห้า คือเอาง่ายๆเลยแหละมันจะมีลักษณะสองอย่างเขา
ตาจะแดงมากกับอีกสิ่งหนึ่งมันจะเหมือนกับคล้ายตากุ้งยิง
ตอนอย่างนี้คุณง่ายนี่เขาเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วด้วย

คิดว่าหมอกหมอกไม่ใช่หมอกนะคะอันนี้ฝุ่น
ใช่มาเต็มเลย จะรู้จักหนาแน่นสุดคุณแม่

ผู้ชมสงสัยไหมว่าที่เขาบอกว่ามันอันตรายเพราะอะไรเพราะ

เส้นผมแล้วเนี่ยเล็กจนเล็กมากเลยใช่ไหม

เล็กกว่าเส้น ใช่มันถึงละเอียดแล้วมันเข้าไปในปอด แล้วก็ทำให้เกิดโรคต่างๆที่บอกไปแล้ว

ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมเราไม่รู้กำหนดว่ามันจะอยู่กี่วัน
อีกหนึ่งเรื่องครับมันจากกรณีสำนักข่าวต่างประเทศ
รายงานว่าเกิดเหตุไฟไหม้ที่อาคารสูงสิบแปดชั้นแห่งหนึ่ง
ในเมืองปลอยเป็ดคุณประเทศกัมพูชา
ถ้าสมมุติคุณไปที่ปลอยเป็ดโอ้โหคาซิโนเยอะแยะไปหมดเลย
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ดับเพลิงได้รับแจ้งเหตุเมื่อประมาณสัก
ทุ่มสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นตามที่ข่าวเสนอไป
คือเมื่อเวลาแปดโมงครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ทางด้านผู้กำกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

ให้สารวัตรสอบสวนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสะแก้วเนี่ย
ตรวจสอบความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีไฟไหม้
โอ้ อันนี้ได้ยิน ชื่อบ่อยอะ ชื่อนี้ชื่อเดียวกับมาเลเลยอะ
เจ้าของก็แบบว่าเราก็รู้จักกับเจ้าของอ้าว

อะไรอย่างเงี้ยก็พี่เหมียวก็รู้จัก

จ้าของอะอยู่ในเกนเต้น
ถือว่าเวลาคุณไปเก็นติ้งเนี่ยคนก็จะไปที่นี่กัน

คืนพอพออันนี้ออกข่าวทุกคนเขาเช็คเลยว่ามีคนไทยติดนั้นเยอะไหม เยอะ ใช่ไหม อันนี้เขาบอก

หลังเขาบอกคนจีนไปกันเยอะนะฮะ
ซึ่งบ่อนเก็นติ้งเนี่ยอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ย
ซึ่งอยู่ตรงข้ามจุดผ่านแดน
บ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วเนี่ย
ก็ตรวจสอบไปทางผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงปลอยเป็ดนะฮะ
ทราบว่าบ่อนคาซิโนที่ถูกเพลิงไหม้
ครั้งนี้เป็นบ่อนคาสโนชื่อเก็นติ้ง

เป็นที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซน
ก็คือนั่นแหละเป็นเศรษฐีของชาวกัมพูชา
เป็นเขาที่ปรึกษาของเขาเนี่ยเป็นคนมาเปิดบ่อนนี้นะฮะ
แต่ตอนหลังเนี่ยเนื่องจากธุรกิจคนจีนมากันเยอะ
มันก็จะเป็นแบบคนจีนมาซื้อโต๊ะ
จนจีนมาเทคเหมือนมาเหมาอะเหมาโต๊ะอะไรอย่างนี้
ก็เลยยกธุรกิจให้คนจีนเหมาทั้งตึกเลย

ริงแล้วคนจีนบริหารมาแล้วเนี่ยสองปีกว่าแล้วนะ
ส่วนสาเหตุเกิดเพลิงไหม้เนี่ย

ไฟฟ้ารัดวงจรบริเวณลิฟต์ขึ้นลงชั้นที่ห้า
ก่อนที่เปลวไฟจะลุกไหม้ภายในห้องลิฟต์
แล้วก็ไปยังชั้นบนก็คือเอาง่าย
มันขึ้นไปตามลิฟต์เลยอะไฟอะ

นอกจากภายนอกจะมองเห็นได้ชัดเจน

เจ้าหน้าที่จะสามารถดับเพลิงได้สี่สิบนาที
สกัดเพลิงไว้ได้ก็มีความเสียหายจริง
คนตกใจกันเองที่เราเห็นเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหม
แล้วซิปน่าจะเป็นลิฟต์แก้วหรืออะไรมันก็เลยทำให้เห็นว่า

แรกมันไหม้ทั้งตึก นั่นน่ะสิ อย่างหนูไม่เคยไปหนูเคยไป

มันก็เป็นต้องถามอีรุธดิรุธเคยไปติดอยู่ช่วงหนึ่งอะ
ติดเลยคะ ติดการพนันหรือว่า อ๋อหลุดไปทุกอาทิตย์เธอ
ติดการพนันเธอ คุณพี่ อ๋อนึกว่านึกว่าแบบไปแล้วรถติดข้ามด่าน ไม่ใช่รถติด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

จากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมืองไทยสิจากเมื

ไม่ใส ไม่ใส เธอเคยเจอไหมล่ะ น้องเรียนอยู่ไหนครับน้องเรียน เคยเจอคุณแม่ อุ้ยเด็กคุณพจน์เยอะแต่งอย่างเงี้ยหน้าหน้าล้ำไปเยอะมากก็แต่งชุดนักเรียนน่ะ ใช่ จริง ๆผม เรียนอยู่ม ห้าครับเปิดเนี่ยจะจะเข้ามหกแล้วครับเนี่ยจะไม่มีเงินค่าแบบ แววตาจะกร้านโลก เงี้ยเหรอ
ว่าจุนเตรียม เตรียมเตรียมเตรียมอะไร นะติวสอบนะเธอนะค่า ครูพิเศษไงเด้อ โอ้น้องรุ่นน้องอะตาแก่กับพี่อีกน้องยังกล้าใส่ชุดนักเรียนมาอีก จ้าแล้วมีคนมา ขอพี่เยอะเห รอ อ่าติวสอบโอ้ เมาอะ เอาจริงไหมแองจี้ หลายคนนะเธอเนาะแอปเนาะ เพราะ ฉะนั้นคุณมีโอกาสใส่ นักเรียนเสื้อขาว กางเกง กรุณาประคองมันให้ แล้วก็อิ่มเอมความสุขเพราะว่าวันหนึ่งเมื่อมันมาถึงวัยปุ๊บคุณ จะโหย หา เรา เห็นไหมว่า เรา เห็นพวกรียูเนียนทั้งหลายพยายามจะกลับ อ๋อเหรอ เออ ใส่ ไว้เถอะ เออ วันนี้ใส่เลยใส่ ไม่ได้ แล้ว ไม่ได้เพราะแวว ตาจะขัดกับ ชุด
มานำร่อง เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้า เรื่องของการเป็นโจร เขาบอกสมัยนี้เนี่ยควรจะเป็นโจรทีนึง
คุณต้องคิดให้ดีก่อนนะคะระแวดระวังสักนิดหนึ่งจะเป็นทั้งทีเนี่ย
เป็นโจรกระจอกขึ้นมาทีเดียวเพราะว่าเข้าไปจี้สาวคนนึง ขณะรอรถแท็กซี่แต่ครับ

ถูกคน เลือกซะเก่งเลยดูดิเลือกไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลยนะคะ
เหยื่อสาวที่โจรรายนี้เจตนาเข้ามาคุกคามก็คือคนนี้ในรูปนี้นะคะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเห็นคนร้ายที่แบบว่ามีท่าทีว่าจะเข้ามาคุกคาม
ขณะที่เธอกำลังรอรถอูเบอร์อยู่ที่หน้าพาร์ทเมนต์ของตัวเองนะคะ
ก็มีสติพอที่จะประเมินได้ว่าไอ้คนนี้ยังไงนะ
เข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยประเมินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ลงมือแบบฉับไวด้วย
คนร้ายลายนี้เนี่ยพยายามจะจี้เอาโทรศัพท์มือถือของเธอแล้วก็บอกว่าฉันมีปืนนะ
แต่เธอดูลักษณะเข้าไปแล้วเนี่ยน่าจะโกหกแน่เลย
หรือว่าต่อให้เขามีปืนจริงก็คงไม่ทันได้หยิบออกมาก่อนที่เธอจะเริ่มลงมือแน่นอน
จึงจัดการประเคนเข้าไปสองหมัดค่ะเอาเข้าไปสองดอก
พร้อมกับเตะอัดเข้าไปอีก ก่อนที่จะล็อกตัวให้เขาอยู่ในท่านั่งรอจนกว่าตำรวจจะมาด้วยนะคะ
สภาพของคนร้ายที่ถูกเปิดเผยออกมาก็เท่าที่เห็นในภาพเนี่ยคุณพี่ค่ะ
ใบหน้าบวมช้ำสุดสุดเลยของโจรรายนี้ มีเลือดออกขนาดนี้ดู
มันน่าจะเปลี่ยนรูปหน้าไปเลยนะเหมือนทำศัลยกรรม
จริงเขามีปืนจริงแต่ว่าเป็นปืนทำจากกระดาษแข็ง
โถดูเขาสิ เหมือนเมื่อก่อน อย่างนี้จะโทษเบา
ไปผูกไว้ตรงสะพานลอยประจานอะเธอ
นานยัง ผู้กองเรารู้จักด้วยแหละจริง
ตายแล้วจริงเหรอต้องระมัดระวังสักนิดนึงคุณจะเป็นโจรอะไร ไม่ดี ตีไงเธอ นักมวยตีไงกิน
เตะเสาเรือทีนี้สั่นทั้งเรือนะ ก็ใช่ไง แล้วเราจะรู้ได้ไงน่ะกระเทยบางทีก็ต้องระวังนะเธอ เราจะไปรู้ได้ไงว่าใครทำอาชีพอะไรเป็นอะไรบ้างถูกไหม ดังนั้นอย่าเป็นโจรอย่าเป็นโจร โอ้เราไปแอล เขาไม่เตือนก่อนเหรอ ใครเขาอยากจะเตือนเลย

นี่เขาก็เลือกไงสาวคนเมื่อกี้สวยเลยไงดูสิเขาเลือกคนเมื่อกี้เข้าไป ดาน่าไว้เดี๋ยวเข้าไปตามไอจี วันหลังจะให้เอาแองจี้มานั่งอ่านข่าวตัวเหี้ยเนี่ยเดี๋ยวนี้จริงๆพอให้พูดออกทีวีได้แล้วก็ให้พูดออกทีวีได้
แล้วคำนี้ ไม่ใช่คำหยาบไอ้ตัวเหี้ยนี่คือมัน ไม่ใช่คำหยาบ
แต่คุณแม่ไม่ต้องชี้หน้าหนูหนูหนูแบบอ่อนไหวคุณแม่
เลยจริง เรื่องของเรื่องเนี่ย เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิปอเต็กตึง
ได้รับแจ้งว่าเออช่วยมาจับตัวเงินตัวทองหน่อยเถอะ
ขนาดใหญ่เหลือเกินอยู่ดีมันโผล่ขึ้นมาจากท่อน้ำ

ตัวมันขนาดนี้แล้วในที่สุด

แล้วเนี่ยเธอปั่นไม้อีกแล้วเธอปั่นไม้อีกแล้ว

คือเรื่องของเรื่องโผล่ขึ้นมาจากท่อน้ำทิ้งกลางเมืองเลย
แล้วก็หนีเข้าไปซุกตัวอยู่ภายในห้องน้ำ
ร้านที่มันไปซุกตัวเป็นร้านขายเครื่องสำอางเธอ

เทศบาลสองที่ตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเนี่ย
จึงพร้อมแน่นอนว่าโอ้โหตายแล้ว
ต้องเอาผู้ชำนาญในการจับสัตว์เลื้อนคานเนี่ย
ใช้คนถึงสามคนนะฮะในการจับเนี่ย
เมื่อตรวจสอบว่าพบเป็นร้านขายเครื่องสำอางอยู่ใจกลางเมืองอ่างทอง

จู่เนี่ยก็มีตัวเงินตัวทองเนี่ยไม่ใช่ตัวเล็กด้วยนะ
ตัวขนาดนี้ ตัวเบลเลอร์ขนาดใหญ่อะ
โผล่ขึ้นมาจากท่อน้ำทิ้งกลางเมืองแล้วก็ตรงเข้ามาที่ร้านของตัวเอง
แล้วก็ไปแอบซุกซ่อนอยู่ที่บริเวณห้องน้ำด้านในร้าน
ตนทำอะไรไม่ถูกตกใจ
แล้วก็ตัวเฮ่เนี่ยทำไมมันใหญ่ได้อะไรขนาดนั้น

เป็นตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ลำตัวสีดำมีลายดอกสีเหลืองชัดเจนทั่วตัวเลย
ก็อยู่ในห้องน้ำก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะฮะ
ก็นอนดีนะไม่ได้ดิ้นไม่ขัดขืน
แต่ชาวบ้านมาดูกันชาวบ้านไม่ได้ดูว่าเออ

ดูหนึ่งเลขที่อะไรอายุเจ้าของเท่าไหร่แล้วเวลาที่
แม่คุณแม่จะไปช่วยเขาไงคือเขาก็สักสามสี่คนแล้ว
ก็ต้องดูอย่างที่เลขที่เจ็ดสิบเจ็ดเป็นเลขที่บ้านของเขา
แล้วก็คนที่ไปจับสามคน
แม้กระทั่งนางบอกโอ้วุ่นวายถึงขนาดว่าเขาอายุเท่าไหร่
เปิดร้านมากี่ปีอะไรอย่างนี้คนจะตีได้ขนาดนั้น
แม้กระทั่งจับตัวเฮียได้แล้วเอาไปชั่งน้ำหนักอีก
ว่าตัวเฮียนั้นน้ำหนักเท่าไหร่เขาก็เลยต้องบอกว่า
เอาความยาวต่ออีกก็ไม่จบ

กี่นาทีก็สิบนาที

มันเยอะจน มีอะไรเข้ากันเลย ไม่พี่เมย์อย่าว่า

เดี๋ยวก่อนปกติแม่แองจี้จะ มี ปากของตัวเองไม่ใช่เหรอคะคุณก็ เธอดู นู่น นี่ไง

แบบจับได้ใช้เวลาสิบนาที
หลังจากจับได้แทนที่ไปปล่อยก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ชาวบ้านบอกเอาอีกเอาอีกเหมือนประหนึ่งเล่นคอนเสิร์ตไม่ใช่
ช่างก่อนกี่กิโลช่างก่อนกี่กิโล
อ้าววัดก่อนยาวเท่าไหร่ใช่ไหม

เวลาจับกี่นาทีสิบนาที

คนก็เลยเอาเลขที่ร้านเนี่ยแหละ
ไปเสี่ยงโชคกันเยอะเหมือนกัน
ความยาวสองเมตรน้ำหนักสี่สิบกิโล

อยู่ดีไม่มีเลขแกแบงค์หายต้องจดพวกนี้แหละ

เอาละค่ะนอกจากข่าวสารดีแล้ว
วันนี้เรามีภาพยนตร์ดีมาฝาก

เป็นไงล่ะ
ไม่มี special effect อะ อะอีกครั้งหนึ่งค่ะเหรออีกครั้งหนึ่งอะ

พี่เหมียว พี่เหมียวพี่เหมียวปล่อยไม่ทันจังหวะ

ดูแล้วแองจี้ ดูถ้ามันจะมาไหมหนู

กล้องสามนะคะ ไม่ได้

ตัวไอ้ปีศาจไอ้ตัว Little Mermaid ที่มันเป็นปีศาจ

มารวมตัวกันแบบที่คุณเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน
ดูได้จากหน้าจอของเราตอนนี้เลยฮะ ดูตอนนี้ นี่ มาอีก แองจี้ต้องขึ้นอีกขึ้นอีกโอ๊ยไปแล้วเขาหนีคุณไปแล้ว แองจี้แต่ภาคนี้
เขามี Spider Pig นะเธอไปเล่นได้นะ สไปเดอร์แฮม เออ นี่ คุณดู อะอีกทีสิแองจี้อะดูกันมามา Spider-Ham Spider Spider-Ham คุณ แม่ โอ้ย น่ารักจังเลย ขออีกที เอาตัว สีแดง อ่าคอ special ของเราหน้าจอ ไทยรัฐทีวีมาเลยค่ะส ไปเดอร์แมนมา เออ ฮะ เรียกได้ว่าเขานี่ ขนมาเป็นกองกองทัพเลยนะถ้าใครได้เห็นตัวอย่างภาพยนตร์จะเห็นว่าจะจับให้ได้

ขนาดหมูก็สามารถเป็นสไปเดอร์แมนได้

ก็สามารถเป็นสไปเดอร์แมนได้รับรองว่ามันปนหาอย่างแน่นอนเลย
ไม่ไม่ใช่อันนี้นางผอมแล้วนางสวย

เอ้าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างสไปเดอร์แมนลงจอภาพยนตร์ในรูปแบบแอนิเมชันเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
แถมได้รับเสียงวิจารณ์ตอนเปิดตัวที่อเมริกาเมื่อเดือนที่ผ่านมา

เสียงพูดเหมือนกันเลยบอกว่าสนุกแล้วก็ดีงาม
มันไม่ใช่แอนิเมชั่นนะคะแต่มันเหมือนหนังแอคชั่นมันเรื่องหนึ่งเลยล่ะ
เรียกได้ว่ากระแสคำชมแรงดีไม่มีตกเลยทีเดียว

วันนี้นะคะเหล่าสไปเดอร์แมนเข้าบุกมาชวนเราถึงสตูดิโอเลย

มิติคุณแม่ดูสามมิติ อ่ามีตัวคุณแม่อีกตัวมาแล้ว ดีมาก

พูดไทยได้ด้วย เดี๋ยวก่อนทำไมสไปเดอร์สองตัว เยอะจังเลยอะ แองจี้ปลอม หล่อนแสดงปลอม ปลอม หล่อนเป็นคน
ทำไมทั้งสองตัวมาอยู่ที่โต๊ะมดดำหมดเลย
ไหนครับในโชว์ที่ที่ที่เราที่เราเตรียมกันมา

คุณมดดำนิดนึงค่ะ เขินคุณแม่การแสดงนะปลอมคุณแม่ปลอม

ไม่จริงลูกค้าเขาจ่ายเงินให้แก

ผู้หญิงให้อยู่ก่อน
เพราะว่าเขาเปิดฉายรอบพิเศษไปจนถึงวันที่เก้ามกราคมนี้
เวลา สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นาฬิกาและฉายจริง สิบ มกราคมในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
นะจ๊ะ ต้องไปดูแล้วว่า เห็นเขาบอกว่าสไปเดอร์แมนครั้งนี้ จริง มากัน มากันหกตัว เขาจะมีบท
Love scene ไปคุณแม่อยากลองดูอะ You can speak English เอ้ย can speak Thai Yes okay I want to make love you โอ้ยเดี๋ยว ไม่อะไรคะ ดูsomething อะเดี๋ยวขอตีลังกา มีไหมอะต้องถาม หมายถึงว่า Yes. เดี๋ยวก่อน ภาษาอังกฤษ ไม่แข็งแรงนะ ดู ซัมอะไร You want to do something?

คุณทำได้ทุกอย่างดีโรค

คุณแม่ทำไมอะจริงเหรอพี่แม่ก็มีอะไรเยอะกว่านั้นนะ ไม่มีอะไรค่ะ เขาไม่ได้เขาไม่โดนตัดเขาบอกว่าเขาตามนั่นแหละ เขาตัด นี่ ละครเขาโดนตัดเหรอเธอ ตัดอยู่แล้ว เหลืออยู่เก้าตอนเอง ไว้ ตัดอยู่แล้ว
ไม่หนูรู้แล้วที่ตัดเพราะอะไรรู้ไหมหนูว่าพี่บุโกะมีปัญหาเพราะหน้า

ทุกที่ทุกตำบลทุกอำเภอถามถึงแต่เรื่องแต่แมทพีรณี
ซึ่งน้องแมทก็แบบว่าหลังจากที่บอกว่า
นางไม่น่าไปโพสต์วันที่แบบว่า นางนางพลาดไปนิดเดียวนั่นแหละ

แล้วนางก็ไปพักลงรูปคู่แค่นั้นแหละ
โอ้โหดราม่าไม่จบจนถึงวินาทีนี้
ทุกเช้าทุกเพจขุดขุดขุดขุดขุดขุด

เมื่อก่อนเขายังมีแฟนอยู่ตอนที่คบสงการ
ที่จริงจะต้องคบกันตอนไหนอะไรยังไง

ว่าตอนนั้นที่คบสงการอยู่เพราะอะไร

ซ้อนไม่ซ้อนเจอกันทีหลังอะไรอย่างนี้เหรอ?

เขากำหนดมาแล้วว่าเก้าตอนตั้งแต่แรก

ใช่ตั้งแต่แรกก่อนออกอากาศ
บางคนบอกว่าเพราะว่าคนไม่ดูละครแมทหรือเปล่า

ที่เห็นก็คือเรตติ้งตกฮวบ
จากวันติดติดกัน สองจุดหนึ่ง เป็น หนึ่งจุดเจ็ด จากวันแรก
อ๋อ เขาก็เลยไปพูดถึงเรื่องนี้

เพราะนั่นแหละไม่ดูปิดตาข้างเดียวก็ยังจะเห็นอยู่
ขอดูเรื่องหน้านะคะเรื่องนี้ขอพักก่อน
เป็นกำลังใจให้คุณไก่นะคะแต่เรื่องนี้ไม่ไหวจริงค่ะ
ช่องสามกับไอจีพี่ไก่ โอ้คุณแม่ตั้งแต่สี่
ไอจีช่องสามเอ้ยไม่ใช่ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต

เหมือนมีคนบอกว่าแมทเขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อแล้วล่ะ
ที่เขาไม่ได้แต่งงานกับแฟนเก่า

นั่นก็เป็นจุดที่จบของรักสิบสองปีของเขา
ปีของเขาแต่คราวนี้เหมือนเขาอยากจะเดินหน้าแล้ว
กับสงการก็ยืนยันที่จะเดินหน้าต่อเรื่องนี้
โดยที่ต่อไปนี้ไม่หยุดยั้งแล้วล่ะ
ด้วยการจับมือทำบุญรับปีใหม่แบบเปิดเผย
ล่าสุดนะฮะเมื่อวันที่แปดมกราคม
เหมือนทั้งสองคนจะกลับไปที่เขาใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งแมทเองก็ได้เผยภาพในยามค่ำคืนที่ร่วมนั่งหน้าเวที

เฝ้าสงการนะฮะที่เสิร์งอย่างเมามัน
ก่อนที่แมทจะแพนกล้องไปถ่ายเพื่อนด้วยกัน

สำหรับเรื่องนี้ในฐานะที่คุณแม่อยู่ในวงการมานาน

นิ่ง อยู่เฉยใช่ไหมนิ่งเนอะ

คือกระแสโซเชียลซึ่งมันเชี่ยวกรากจนแบบ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นที่คนสามารถจะพูดอะไรก็ได้

แต่กระแสนี้ก็สามารถจะหายไปได้อย่างรวดเร็วถ้าไม่มีอะไรมาต่อ
ถ้าไม่มีอะไรมาต่อ ก็ เดี๋ยวมันจะมีเรื่อง อื่น นิ่งไปเลย นิ่งไปเลย เพราะที่ผ่านมา หลาย คนก็ไม่

คนรักคนเกลียดครึ่งๆคุณแม่ งั้นกระแสเขาจะเหมือน

คุณแม่เจอคนเกลียดคุณแม่ก็เข้าไปสวัสดีเขา

มันเป็นตัวมันเป็นตัวข่าวมันเป็นตัวข่าว

เกาหลีน่ากลัวแอนตี้แฟนน่ากลัว

ลิซ่ามันเศร้าอยู่ถ้ามุติมันเห็นอย่างนี้มันจะยิ่งเศร้าหนัก
เธออย่าบอกเบลเป็นลิซ่า

ลิซ่าแก๊กพิ้งถึงขนาดออกไปจากประเทศเราได้แล้ว

ราวเยอะแยะไปหมดเห็นไหมล่ะ
ตอนเช้าสะดุ้งข่าวเนี่ยคุณแม่ที่คุณแม่ส่งมาในกรุ๊ป
แม่พี่นัทใช่ไหม พี่นัทใช่ไหม เออนี่แหละ

เธอเป็นลูกกระตันยูที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง

เพราะว่านัทดูแลคุณแม่จินดา
ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงมานานกว่า สิบเอ็ด ปี
โดยที่คุณแม่นอนไม่รู้สึกตัวเลยนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช
คือวันไหนที่ไม่ได้ทำงานนัทจะอยู่ที่โรงพยาบาลตลอด
แล้วก็ไปดูแลคุณแม่ตลอดเราจะเห็นมาเป็นสิบปีนี่แหละค่ะ
แม่จ๋าหลับให้สบายนะคะแม่ไม่มีคำใดจะบอก
เพราะได้บอกไปหมดแล้วไม่มีอะไรค้างในหัวใจ
เพราะใจมันว่างไปหมดแล้วพวกเราก็เลยได้รู้ว่า
คุณแม่จินดาได้จากไปแล้วเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการเนี่ย
มดดำด้วยฉันก็เห็นเข้าไปแสดงความเสียใจกับน้องนัทเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้นัทก็เล่าถึงอาการของคุณแม่ไว้เมื่อปี หกสิบ นะคะ
บอกว่าเป็นปีที่สิบแล้วที่แม่ยังนอนป่วยอยู่
วันอยากบอกรักแม่ถึงแม้จะ

เคยเจอตอนที่ทำงานกับกัมมี่

ภาพกับข้าวใต้แม่เป็นคนใต้
จะขำแล้วพูดไม่ได้เป็นคนไต้หรอก
แต่พูดเก่งแล้วแม่เขาจะรักทุกคน
ถ้าแม่มากองเมื่อไหร่เนี่ยจะมี เออกับข้าวใต้เนี่ย เออจะทุกคนเนี่ยจะรักจะรักแม่นัท สิบ ปีกับข้าวมี ของอะไรมาให้ทานกัน ก็แม่นอนอยู่เฉยๆแล้วฉันเคยถามนางอันนี้แบบว่าอย่าเอาฉันช่วยนะ พี่นัท แม่เขาอยู่อย่างเงี้ยแบบว่า หรือให้ อืม อืม
เขาหลับไปดีกว่าไหมพี่อะไรอย่างเงี้ย ฉันเคยถามแบบแบบเหมือนเหมือนก็ถามเหมือนคนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาบอกมดดำ แบบจะปล่อยให้เขาหลับไปเลยหมอ
นะแต่แบบว่าในฐานะแบบแม่พี่ยังกระพริบตาอยู่เลย เวลาพี่ไปพี่ก็รู้สึกว่าเขายังยิ้มอยู่เลยอะไรเงี้ยในหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยบางทีจะไปนู่นไปนี่เงี้ยนางก็ต้องมีวันไปอยู่กับแม่นางครึ่งหนึ่งแหละ อืม ใช่ไปบ่อย
ไปเฝ้าแบบอยู่แม่นางแล้วก็สิบเอ็ดไม่สิบเอ็ดเกือบจะสิบสองด้วยนะ

คืออยู่ที่โรงพยาบาลมาตลอดแล้วแบบว่าแม่นางก็ไม่ได้รู้สึกตลอดเลยอะไรอย่างนี้
ถามว่าอ้าวแล้วทำงานไปยังไงก็ทำงานส่วนหนึ่งก็เอาไปให้แม่คือ
เป็นลูกที่กระตันยูจริงทำแบบนี้
บ้านที่ตอนแม่อยู่เมื่อก่อนอยู่ตรงเสนานิคมเนี่ย
เชื่อไหมว่านางก็เก็บทุกอย่างไว้เหมือนเดิมหมดเลย
แต่ตัวนางเองก็ไม่แบบว่าอยู่อย่างนั้นแล้วมันจะเศร้า
นางถึงต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งอยู่อีกที่บ้านหนึ่งแล้ว

ไว้หมดพี่นัทโอ้สู้นะคะ
เป็นกำลังใจให้นะ
มาอีกหนึ่งข่าวค่ะคุณบีน้ำทิพย์ก็ไปอวยพรวันเกิดไฮโซฮิม
เหมือนจะหวานนะแต่หลายคนก็มาสะดุดตรงแคปชั่นสุดท้าย
ไม่แน่ใจว่ายังไงคือหลายคนตอนนี้กำลังแบบ
อยากรู้ว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้เป็นยังไง
ดูเหมือนว่ามันเริ่มมีอะไรให้แฟนสงสัยว่าเลิกกันหรือเปล่า
เพราะว่าสาวบีมักจะโพสต์ข้อความหรือแคปชั่นอะไรแปลกลงในอินสตาแกรม
ล่าสุดเนี่ยเมื่อคุณบีโพสต์อวยพรวันเกิดไฮโซหนุ่มเนี่ย
โดยคุณบีเขาก็โพสต์ภาพคุณฮิมลงในไอจีส่วนตัวเขาเนี่ยนะคะ

คุณเป็นคนที่แบบฉลาดแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน

ก็คือขอให้คุณมีสติปัญญาที่จะทำในสิ่งที่ดี

ไอ้คำนี้แหละสุขสรรค์วันเกิดนะ

อนกันค่ะ นั่นแหละก็เลยไม่รู้ว่ายังไงคือยังไง

คุณแม่ส่งซิกหนูไม่ใช่เหรออย่างนี้

เพราะว่าอย่าง บางทีก็ไม่ออกตัวแรงนะพี่เมย์

ฉันจะขอคุณนิดเนี่ยเอาปากกามาไว้เครื่องแก่จริง

คือถ้าเกิดเราเป็นเฟรนทุกคนก็เป็นเฟรนเหมือนเราหมด
จนผ่านวันหนึ่งพอรอชัดเจนอะไรเคลียร์

แองจี้เป็นตัวปั่นตัวเสี่ยมเลยแหละ
ช่วงหน้าจักรจันทร์มาทำอะไรเธอมีคนไปเมาส์เหรอ?

เมื่อเห็นคุณเบลล่าใส่ชุดแบบนี้

ไปเที่ยวยังได้อะไรอย่างเงี้ยใส่กระโปรงข้างล่างใช่ปะล่ะสมมติสมมติ โป๊ตรงไหนคุณเวียจะต้องไปกุ้มใจอะไรทำไม ใช่ก็จริงก็จริง
ไม่ได้กุ้มหรอกแต่ก็อาจจะแบบโอเคไหมอย่างเงี้ย อู้แต่ หุ่นดีแฟนคลับhappy อยากให้ คุณเวียไป คอมเมนต์อะไรสักนิด นึงอะไรอย่างงี้นะขอ สักหน่อยอย่างเงี้ย เออ แฟนแฟนคลับแฟนคลับอยากอยากรู้ อยากให้คุณเวียมีปฏิกิริยาฉัน รู้ฉันรู้ โถ นั่นแหละเพราะเวลาคู่นี้เขาแซวกันมันน่าเอ็นดู
จ้ะอีกอันหนึ่งก็จักรจันทร์ที่คุณ
ดำกังขานนะคะว่าเขาไม่มีแฟนทำไมทำไมเป็นคำถามคาใจของใครหลายๆคนเลยว่าทำไมถึงไม่มี
คนก็หันไปถามว่าเหตุผลเพราะอะไรถึงไม่มีแฟน

บอกว่าจริงเป็นการพาดหัวข่าวมากกว่าค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเหมือนเขาคงถามว่า

ต่อไปนี้คืออยากจะแน่ใจก่อนที่จะเปิดเผย
คือคนที่เราอยากใช้ชีวิตคู่ด้วยเนี่ย

เราก็มองว่าคนต่อไปที่จะเปิดเผย
คือคนที่เราชัวร์แล้วแค่นั้นเองค่ะ

หมายถึงว่าคนไปถามว่าเพราะเข็ดใช่ไหม
จากครั้งแรกที่แต่งงานแล้วแบบไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย

มันชอบกินเด็ก ขนาดไหนแฟนที่ผ่านมาเด็กหมดเลยเหรอ ก็มีเด็กแล้วมันไปโดนเด็ก

ตอนนั้นไอ้ดาเด็กที่เล่นละครด้วยกัน
หนูไม่รู้ค่ะหนูไม่ทันคุณแม่ หนูไม่ทันค่ะ ไอ้ที่ตบปาก ตบปาก ไม่มันมีแฟนเด็กอยู่ที่เล่นละครตอนนั้นนะที่เล่นละคร จำได้แต่ชาคริต

นั้นของกันตนา แต่บทอย่างนี้มันเล่นขึ้นขึ้นนะจัน

มันเป็นคนที่เล่นบทหน้าตบอะขึ้นนะจริง

เรตติ้งมาดีเลยเหรอ ดี ดีเลย
อยากด่าส่งมาด่าอ้าวพูด
โปรดิวเซอร์เร็ว คุณแม่เป็นคนพูดเพราะคุณแม่พูดเรื่องมูคนเชื่อ
รายการแล้วอะเชิญค่ะโปรดิวเซอร์โปรโมทค่ะคืนนี้มันพิเศษ นางกวักถือธงว่ะ ไม่คืนนี้เพราะว่า คนถูก เคยเข้าห้องตัดต่อกับเขา
หวยทั้งสตูคุณแม่ จริงเหรอ พี่ฝนเอาเลขมาให้เหรอ ฝนเอาอีกแล้วฝนเอาอีกแล้ว ใช่ คุณนายฝนเนี่ยมันเป็นที่เรื่องลือ
อยู่แล้วว่า นางมูนางมูจนแบบประมาณว่ากุมารทอง

ว่าคำตอบคุณอันไหนถูกเหรอราศีไหนถูก
ไม่ไม่จะบอก ทำไมวันนั้นเราไม่ถามเขาเขามาตลาดสดอะ
ไม่รู้ไง เออเราก็ไม่รู้ว่าไม่บอกเราอะ
เดี๋ยวเลขเคลื่อนสิคุณแม่หนูก็ถามให้แม่หนูคนเดียว

ไปแล้วฮะพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สวัสดีฮะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ